ลูกสาวลูกชายของพ่อเปิ้ลกับแม่จูนนั่นเองนะคะ

เขาเป็นรับบทสวมบทเป็นศิลปินแล้ว
ใช่ค่ะมีซิงเกิ้ลใหม่ล่าสุดออกมาแล้วนะคะ

น้องออร์เกรสเนี่ยใครๆก็เห็นว่าเออน้องเป็นสายฮานะคะ
แต่คราวนี้น้องมาเป็นสายหวานค่ะ

นะคะเอ่อใน YouTube ของพี่เปิ้ลเนี่ยแหละค่ะ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ ยอดวิวเกือบ สองแสนแล้วนะคะพี่เชอรี่ พี่ออกัสนะคะ พี่สาวคนโตเนี่ยเป็นนักร้องนำเลยนะคะ นอกจากเสียงน่ารักน่ารักใสๆของเจเจออกัสนะคะ บอกเลยว่านางเอก ค่ะ อืม
มีคนนี้เลยค่ะโอ้แย่งซีนเลยนะคะ
ก็คือรับบทเป็นนางเอกที่แอบปิ๊งพระเอกนะคะ
จะซึ้งหรือว่าจะขำในความหน้าของน้องออเกสเนี่ยเออ

ก็ให้คุณผู้ชมตัดสินเอานะคะ

แล้วก็พูดคุยกับโปรดิวเซอร์เพลงนี้ด้วยนะคะ
ซึ่งไม่ใช่ใครที่ไหนค่ะนี่เลยค่ะพี่เปิ้ลนาคอนนะคะ
เปิ้ลเล่าว่าใจจริงเนี่ยอยากจะหากิจกรรมให้ลูกทำค่ะ
พอดีกับที่ออฟฟิศนะคะมีเด็กฝึกงานอยู่แล้วก็ทำเพลงเป็นค่ะ
ก็เลยจัดเลยใช้ลูกล่อลูกชนกันพักใหญ่อยู่นะคะ
กว่าจะได้ซิงเกิลแรกแบบนี้ไปฟังเสียงของพี่เปิ้ลกันค่ะ
เด็กเขาเล่นโดยที่เขาไม่รู้หรอกว่าเขาจะเขาคือนักแสดงหรืออะไร
ไปกระโดดน้ำเล่นกันไปทำกิจกรรมกัน
ว่าเพลงนี้มันจะต้อง โหคนต้องชอบมากมายขนาดไหน
โปรเจกต์นี้ก็เป็นอีกโปรเจกต์หนึ่งที่เราคิดว่า
เฮ้ยถ้าทำออกมาแล้วคนฟังเพลงเพลงนี้แล้วดูจบแล้วยิ้มได้
สักนิดนึงแล้วนอนหลับมีความสุขได้เป็นสิ่งที่ที่ที่พวกเราตั้งใจมากกว่า
เป็นไงนักปั้นตัวจริงของวงการบันเทิงไม่ต้องไปปั้นใครไกลที่ไหน
ลูกนี่แหละมีตั้งสี่อนะพี่คนโตอย่างพี่ออกัสใช่ไหม
ชอบร้องเพลงน้องออก้าเนี่ยชอบสายกีฬา ออกูธก็ชอบกีฬา

เรียบร้อยนะคุณผู้ชมครบสูตรเลยนะคะ